ส่วนอีกหนึ่งรายการที่เน้นย้ำเข้าไปก็คือโตต้าแม่โขงกลับแชมป์เป็นชิปนะครับแน่นอน
การ เล่นของเมืองทองเนี่ยเกมแรกที่ชนะมา สามหนึ่ง เนี่ยมันเป็นความได้เปรียบค่อน ข้างสูงแล้ว ค่ะ
แต่ว่าทางนักเตะเมืองทองหลายคนเนี่ยก็ไม่ประมาทนะครับ
โดยเฉพาะวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นักเตะนะครับ
ซึ่งเป็นวิดีโอกราฟิกอิเมอร์ซีฟนี่แหละที่ใช้ในการแข่งขัน
ที่เราเห็นมีนักเตะออกมาเนี่ยคือเราถ่ายทำแบบนี้ก่อน
ใช่ครับก็นะครับเน้นไปที่นักเตะต่างชาติเป็นหลัก
ซึ่งหลายคนก็ถูกเรียกตัวกลับมาอยู่แล้วหลังจากพักผ่อนในช่วงปิดหลีกนะครับ
ชาริวชะปุยกลับมาแล้วเลนโรอันซัมซาวแล้วก็เฮเบตตี้เฟอร์นันเดสนะครับ
ชาริวก็บอกนะครับว่าความพร้อมนะครับของการเล่นในรายการนี้
ก็หวังว่าจะประเดิมคว้าแชมป์แรกของปีนี้นะครับให้ได้
แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสในการลงสนามแล้วก็พร้อมจะทำหน้าที่แบบเต็มที่
ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเมืองทองก็ได้เล่นตำแหน่งกลางรับแล้วก็กลางรุก

ที่ต้องเจอศึกหนักก็คือยาโฮดาดูตัสซิม
ฉันคิดว่ามันคิดว่าทุกคนต้องพร้อมแล้วก็มีเวลาอีกนิดนึง
Everyone to be ready, and then we have uh, a few weeks more time to prepare for the big game. Yeah. I think I'm everyone is looking forward for this game. Yeah. อืมนี่ผมบอกทีมงานนะบอกว่าให้ไปสัมภาษณ์ชัปปุยกลางแดด นี่บอกให้ไปกลางกลางแดดร้อนๆเลยนะทำได้แค่นี้เองจะให้แดด ให้แดดเผาหน้าให้หมดเลยเออ จะได้ไม่ต้องรอ ใช่ผมบอกว่าทุกครั้งที่เจอชัปปุยสัมภาษณ์นี่กลางแดด ค่ะอา อะไร ก็ทำ อะไรก็ทำร้ายเขาไม่ ได้ คุณอย่าไปอิจฉาเขาสิ
เลยกลางแดดเลยสัมภาษณ์ไปเลย ขนาดตาหยีขนาดนั้นยังหน้าตาดีอะ ติดตามได้มีโอกาสลงแน่นอนนะครับ

ตัวเองนั้นก็ไม่เล่นในเกมแรกก็อยากศึกษาเกมของนางซันน่าก็มีโอกาสได้ดูนะครับ
จากวีดีโอเทปการแข่งขันนะครับ
ยูซูปเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อันตรายมากมีความเร็วแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ มีการจบสกอร์ที่ดีซึ่ง
เขาเป็นดาวสันโวนะขนาดนี้เจ็ดประตูนะครับคงจะยิงแซงกันยาก
เพราะว่าอธิสักไกรสอนเพิ่งจะยิงไปสองลูก
ดังนั้นถ้าเกิดว่าอดีศักดิ์จะชนะเนี่ย

มีเวลาอีกเกมเดียวมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ

ลามันได้ เอามาย้ำโปรแกรมการถ่ายทอดสดกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด รอบใช่ครับ
ชนะเลิศนัดที่สองนะคะก็จะแข่งขันกันวันเสาร์นี้ หก มกราคมนะคะที่สนามสุพัชลาไสยเมืองทองยูไนเต็ด

ส่วนคิกออฟ สิบเก้านาฬิกาค่ะ

เพราะฉะนั้นในบ้านนัดแรกชนะมาได้ก่อนสามประตูต่อหนึ่ง

แต่ถ้าเกิดว่าดันจบผลการแข่งขัน
สมมุติว่าเมืองทองแพ้นะครับแพ้สามหนึ่งเหมือนกัน